เหตุการณ์นี้ปมเหตุเพราะผู้หญิง ผู้ชายสองคนนี้ก็รู้จักกันแหละ อืม
แต่ชอบผู้หญิงคนเดียวกัน มีผู้ชายคนหนึ่งเข้าไปในบ้านของฝ่ายหญิง อืม
อีกคนหนึ่งก็ซุ่มดูเห็นเหตุการณ์ทุกอย่างแล้ว จังหวะที่เขาออกมาเลยเอาเหล็กไปทุบไปตี
เขาวิ่งหนีนะครับแต่ไม่ยอมหยุดสุดท้ายอีกฝั่งหนึ่งที่ถูกเหล็กทุบเนี่ย
ชักมีดสู้ฮะแทงสวนไปมีคนตายครับ เหตุการณ์นี้ไม่น่าเกิดขึ้นนะครับ
ปมเหตุเพราะว่าพิษรักแรงหึงครับตำรวจวาปีปทุมครับ
ที่มหาสารคามรับแจ้งเหตุว่ามีคนถูกแทงตายก็ไปตรวจสอบครับ
พบศพนายชินกรอายุ สี่สิบแปด ถูกแทงที่หน้าท้อง ห้า แผล
และใกล้กันกับศพมีหมวกผ้าสีเทาตกอยู่ด้วยนะครับนี่นะฮะ
มีปลอกมีดอีกหนึ่งปลอกตกอยู่ก็ส่งร่างชนะสูตรสาเหตุการตาย
คุณแซคนัทวินนักข่าวของเราลงพื้นที่ไปตรวจสอบครับ
จุดเกิดเหตุแล้วไปคุยกับคุณนีคุณนีเนี่ยเป็นคนแรกที่ไปเห็นว่านายชินกรเนี่ย
เขานอนแล้วหายใจพงาบพงาบแล้วนะครับเห็นเลือดเต็มไปหมดเลย
จังหวะที่เห็นพยายามเข้าไปถามว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ย คนตายไม่มีแรงจะพูดแล้วอะ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่าถูกใครทำร้ายมา กดโทรหาโรงพยาบาลให้มารับก่อนเลยครับ
ป้านีบอกแบบนี้นะครับ

ปีปฐุมบอกว่าคนก่อเหตุคือนายนรงอายุสี่สิบ
เป็นชาวบ้านในหมู่บ้านในพื้นที่จุดเกิดเหตุนั่นแหละครับ
ติดต่อขอมอบตัวแล้วสารภาพเขาเป็นคนฆ่าชินกรตายจริง
หลังจากนั้นพาตำรวจไปที่ซ่อนรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็มีดที่บ้านของอดีตพ่อตา
คือก่อเหตุเสร็จแล้วขี่มอเตอร์ไซค์ไปซ่อนไว้ที่บ้าน
มีดเนี่ยเอาไปซ่อนไว้ที่กอไผ่หลังบ้านพาตำรวจไปครับนี่ฮะ
ปมก่อเหตุในครั้งนี้เนี่ยเขาบอกว่าชื่อชินกรผู้ตาย
และคนก่อเหตุคือชอบผู้หญิงคนเดียวกัน
แหมพอมีมารหัวใจปั๊บเนี่ยไม่ทนแล้วครับ
ชอบผู้หญิงคนเดียวกันชื่อว่าอำพร มีความหึงหวงเกิดขึ้นครับ
พอเห็นว่าอีกฝ่ายมาที่บ้านของผู้หญิงเนี่ยแหมต่างฝ่ายต่างเริ่มนั่งไม่ติดเก้าอี้แล้วนะครับ
ตำรวจพาผู้ก่อเหตุไปทำแผนอะไปที่บ้านของฝ่ายหญิงชื่อว่าคุณอำพรครับ
คนก่อเหตุบอกว่าตัวเขาเนี่ยมาหาอำพรทุกวันเลยนะ
เอาเสื้อผ้ามาให้ฝ่ายหญิงซัก มาถึงอ้าวส่งผ้าให้ซัก ดึกๆกลับออกทางหลังบ้าน
ทีนี้เมื่อคืนเนี่ยฮะผู้ตายเนี่ยมาซุ่มดูคือเหมือนมาดักรออยู่แล้วอะ
เอาท่อนเหล็กมาด้วย พอเขาเห็นปั๊บเฮ้ยเองมาบ้านผู้หญิงของข้าอีกแล้ว
เอาท่อนเหล็กมาก็เลยคว้าเหล็กไล่ตีครับเขาก็วิ่งหนีออกหลังบ้านแล้วล้ม
จังหวะนั้นเนี่ยคนก่อเหตุบอกว่าเขาล้มชินกร คนตายเอาเหล็กกระหน่ำตีไม่ยั้งเลย
นั่นเลยเป็นที่มาทำให้แผลท่วมตัวเลือดอาบแล้วชินกรก็ล้มลงครับ
จากนั้นหยิบท่อนเหล็กที่ตีออกไปทิ้งไว้ที่พงป่า
หลังบ้านของหญิงในดวงใจแล้วก็หนีไปเลยครับ
คนก่อเหตุบอกอีกว่าคือคุยกันเรื่องมั่นหมายกับฝ่ายหญิงเอาไว้
เมื่อกรกฎาคมปีหกสี่ตกลงเงินสินสอดทองมั่นหนึ่งแสนบาท
แต่ตอนนั้นมีเงินจ่ายเอาไว้ หนึ่งหมื่น บาทเอาเหมือนมัดจำไว้ก่อน
จะแต่งแน่นะพี่รักน้องนะ แล้วก็มารู้ว่าอ้าวชินกร
เคยคบหากับคู่มั่นของเขาด้วยเหรอเนี่ย
แต่ยังดีหน่อยเห็นว่าเลิกกันไปแล้วนะครับ ก็เคยคุยกัน
ปรับความเข้าใจกันไม่คิดว่ามันจะบาดหมางแล้วก็ลากยาวมาขนาดนี้
ที่ทำไป นรงบอกว่าทำไปเพราะป้องกันตัว

เขาไม่หยุดผมก็แทงสวนไปนี่คือนรงบอกแบบนี้นะฮะ
ไปคุยกับฝ่ายหญิงหน่อยก็แล้วกันครับ

เธอเปิดใจเล่าทั้งน้ำตาเลยอะเธอบอกว่าโอ้โห
ตกใจมากแล้วช็อกกับเรื่องที่เกิดขึ้นเอาอย่างนี้นะ
คือตอนนี้กลายเป็นว่าฉันเนี่ยมีผู้ชายสองคนมาชอบใช่ไหม
ตามข้อมูลคนนั้นก็ชอบคนนี้ก็ชอบ
แล้วก็ยื้อแย่งฉันจนกระทั่งมีคนตาย
ความสัมพันธ์ของกับชินกรก่อนเธอไล่ไปทีละคนครับ
คุณผู้ชมครับเธอบอกว่าเธอกับชินกรเนี่ยนะฮะ
เอาจริงแล้วชินกรผู้ตายอยู่บ้านติดกัน
ตอนที่ผู้ตายเลิกกับเมียก็มาดูแลลูกชายของเธอ
คือเธอมีลูกชายแล้วนะคุณอำพร แล้วนายชินกรเนี่ยไม่มีลูกชายครับ
คือเขาก็บอกขาดเหลืออะไรเนี่ยก็จะคอยช่วยเหลือมาตลอด
ที่ผ่านมานายชินกรไม่ได้แสดงออกให้รู้ว่าชอบเธอ
และเคยบอกความรู้สึกกับผู้ตายว่าเป็นเพื่อนที่หวังดีต่อกันเถอะ
ไม่รู้มาก่อนว่าผู้ชายชอบอะพูดง่ายๆต่อให้รู้หรือว่าเริ่มระแคะระคาย
เธอก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์แบบทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้วนะ
เป็นแบบนี้ต่อไปเถอะเธอไม่มีลูกมาช่วยเหลือดูแลลูกฉัน
โอเคเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน จบคำชี้แจงกับความสัมพันธ์ของผู้ตาย
ความสัมพันธ์ที่มีกับนายนรงล่ะเป็นยังไงเธอบอกว่าอ๋อผู้ชายคนนี้รู้ว่าเขาเคยมีเมียแล้วก็เลิกกัน
แล้วก็มาชอบเธอคนนี้เธอรู้ว่าเขาชอบเพราะว่าแสดงออกชัดเจนมาก
เขาแสดงออกอย่างเปิดเผยว่าเขาชอบฉัน กรกฎาคมปี หกสี่ ครับ
นายนรงก็คือคนแทงเนี่ยนะฮะมาขอมั่นอันนี้ข้อมูลตรงกัน
ตอนนั้นชินกรพอรู้ปั๊บโกรธเลยครับเอาไม้เอาเหล็กมาไล่ฟาดไล่ตี
ไล่ต่อยกันหน้าบ้านเกิดขึ้นมาแล้วนะ แต่ก็เคลียร์กันไป
มั่นกับนายนรงคนก่อเหตุได้เพียงหนึ่งเดือนแล้วก็แยกกัน
เพราะอะไรโอ้ยปวดประสาทเธอบอกว่า อดีตเมียเขาตามมาราวีไม่เลิกเลย
คือยกพวกมารุมตบด้วยก็งั้นแยกกันอยู่ก่อนก็แล้วกัน
ษณะแต่เมื่อหญิงเก่าของเขาไม่เลิกราวีฉันพอก่อนแยกกันก่อน
ที่ผ่านมาก็พอจะรู้นะครับว่าทั้งคู่เจอกันที่ไหนบ้าง
ว่าเวลาเจอกันทีไรก็จะมีปากมีเสียงระหองระแหงกัน
หลังจากให้สัมภาษณ์เสร็จ คุณอำพรพาทีมข่าวพาคุณแซคไปดูจุดที่ชินกร
สิ้นลมหายใจและล้มลงสิ้นใจตายครับ
บอกว่าได้ยินเสียงปั๊บออกมาดูโอ้โห
ตัวเนี่ยเต็มไปด้วยเลือดเลยแล้วคือ เริ่มซิดแล้วฮะ
ตัวเริ่มเหลืองแล้วคือเหมือนกับเสียเลือดมากนะครับ
เข้าบ้านกดโทรศัพท์แจ้งโรงพยาบาลวาปีปฐุมครับออกมาดูอีกรอบ
ตอนนี้คือชินกรนอนนิ่งแล้วฮะ
พอเกิดเหตุอย่างนี้ช็อกไหมครับเพราะว่าช็อกค่ะ
ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเลยอะช็อกแบบทำอะไรไม่ถูก
แล้วคนที่ก่อเหตุเนี่ยเขาแสดงแสดงค่ะแสดงตัวตัวว่าชอบว่ารัก
ห่วงมากด้วยค่ะตอนอยู่โรงพักก็ถามอยู่ว่า
ทำไมไปทำอย่างนั้นเขาก็บอกว่าป้องกันตัว
คนตายนี่ทำร้ายเขาก่อน ครอบครัวของผู้ตายเตรียมจัดงานศพนะครับ
ทีมข่าวได้คุยกับอาของผู้ตายก็บอกว่าเมื่อวานตอนเย็นเนี่ย
ยังนั่งกินข้าวด้วยกันอยู่เลยนะก่อนที่จะมาเกิดเหตุช่วงกลางคืนใช่ไหมครับ
คือผู้ตายเนี่ยเดินไปนั่งเล่นที่บ้านฝั่งตรงข้ามแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไป
ผู้ตายมีอาชีพเป็นพันโรงที่โรงเรียนแห่งหนึ่งนะฮะก็ต้องไปเปิดปิดโรงเรียนอยู่เป็นประจำ
จนกระทั่งค่ำๆ ทีเนี้ย ค่ำที่มันเปลี่ยนไปก็คือค่ำเมื่อวานชีวิตจากนี้ไป
จะไม่เหมือนเดิมอีกแล้วเพราะมีคนมาบอกว่าหลานถูกแทงตายแล้วนั่นน่ะ
คืออาก็ช็อกแล้วอาบอกว่าที่ผ่านมาหลานเป็นคนไม่ค่อยพูดไงก็เลยไม่มีใครรู้ว่าหลานเนี่ย
ไปรักชอบผู้หญิงคนไหนหลังจากที่เขาก็ไม่ได้มีลูกด้วยอะไรแบบนี้
เลิกกับเมียไป แต่ก็พอรู้อยู่บ้างว่าผู้ตายกับผู้ก่อเหตุเนี่ยมักจะคอมเมนต์คอมเมนต์กันอยู่นะครับ
เบื้องต้นตำรวจจะแจ้งข้อหานายนรงมือแทงก็คือฆ่าคนตายโดยเจตนาครับ
ทั้งนี้ฮะ พบว่านายนรงค์เนี่ยเคยติดคุกมาแล้วสองปีก่อนหน้านี้
คดียาเสพติดด้วย และสุดท้ายก็มาเกิดเหตุการณ์ในครั้งนี้อีกแสดงความเสียใจด้วยครับ ค่ะ